นางสาวเมธินีหวานอารมณ์ทายาทนางสีดารุ่นที่หกพร้อมด้วยร่างทรงสายหลักเมืองอุบลราชธานีกว่า ยี่สิบ องค์ร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงจัดเครื่องไหว้อาหารคาวหวานพานบายสีสู่ขวัญเจ็ดชั้นตั้งทัพก่อนออกเดินทางด้วยรถทัวร์เพื่อมุ่งหน้าไปชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอี
บริเวณสนามย่าสนามหน้าสารกลางจังหวัด
และบางส่วนได้เดินทางส่วนตัวโดยเช่าเหมารถกันไปเองเป็นกลุ่ม
ขณะที่ทางสถานีรถไฟนครราชศรีมาได้จัดเตรียมขบวนรถไฟไว้จำนวนสามขบวน
และเพิ่มจำนวนโบกี้เพื่อบริการประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมพิธี
โดยขบวนแรกออกเดินทางตั้งแต่หกโมงเช้า
ส่วนที่บริเวณข้างลานอนุสวรีเท้าสุรนารี
ซึ่งมีรูปหล่อหลวงพ่อคูณปริสุทธโธขนาดใหญ่สูงห้าเมตร
ซึ่งหล่อด้วยไฟเบอร์กลาสท่านั่งยอง
มือขวาถือกระดาษม้วนเพื่อเคาะหัวญาติโยม
ก็มีญาติโยมและศิษยานุสิตจากทั่วสารทิศ
พากันไปวางดอกไม้จันทร์ปิดแผ่นทองรูปหล่อ
และกราบไหว้สักการะ รวมถึงมีการถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย